คุณผู้ชมคุณน้ำแข็งชอบกินพวกแกงกะทิไหม?
แกงกะทิหรือว่าขนมหวานใส่กะทิหมูทอดอะไรพวกนี้
ไม่ได้จะชวนกินนะ ชวนให้ระวังตัวฮะ ค่ะ

ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเจอนิ้วในถุงน้ำดี
ผู้หญิงคนนี้ชอบกินพวกนี้แหละ
กินบ่อยสุดท้ายต้องผ่าตัดเอานิ้วออกห้าก้อนฮะ

นี่คือพี่ปุ๊กครับพี่ปุ๊กอายุสามสิบเก้าปีเธอนอนรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลหลังจาก ผ่าตัดเอานิ่วในถุงน้ำดีออกห้าก้อนเนี่ย ค่ะ โอ้โห

ก็เธอเธอบอกเองนะเธอชอบกินพวกกะทิกินของมันๆทอดๆทั้งหลายนี่แหละ
ก็มันปฏิเสธไม่ได้มันอร่อย

พี่ปุ๊กครับเอาเรื่องของตัวเองมาโพสต์เตือนภัยบอกว่า
คุณผู้ชมฟังผมไปแล้วเช็คอาการตัวเองเลยนะ
มีบ้างหรือเปล่าอาการแบบที่พี่ปุ๊กเคยเจอครับ
ปวดท้อง ปวดร้าวไปทั้งหลังท้องอืดบ่อยๆ หายใจติดขัด เออ ค่ะ
ถ้ามีอาการเหล่านี้พี่ปุ๊กเตือนเลยรีบไปตรวจเลย
ปล่อยไว้นานเนี่ยเดี๋ยวท่อน้ำดีมันจะอุดตันครับ
อันตรายถึงชีวิตนะ นี่แต่พี่เขายังชูสองนิ้วได้อยู่ใช่ค่ะ
ก็มีคนมาคอมเมนต์จำนวนมากเลยครับบางคนบอกเฮ้ย
ผ่าตัดออกเรียบร้อยแล้วปวดท้องปวดหลังตาเหลืองทรมานมากค่ะ

เป็นบทเรียนที่แสนจะเจ็บปวดมากโอ้โห
พี่ปุ๊กเล่าว่าก่อนจะรู้ตัวว่าเป็นนิ้วเนี่ย

แกงกะทิขนมหวานต่างที่ใส่กะทิ
จนกระทั่งถึงเวลาไปตรวจสุขภาพประจำปีครับ
คุณหมอเอ็กซ์เรย์ปุ๊บเอาแผ่นมาดูเฮ้ย
มันมีนิ่ว นิ่วก้อนเล็กๆในถุงน้ำดีเออ
ก็มีการสังเกตอาการมาเรื่อยครับ
จนก้อนจากเล็กเนี่ยมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
เวลาทานอาหารเธอจะมีอาการจุกแน่นท้อง
หายใจไม่ออกท้องอืดเหมือนกับเป็นกรดไหลย้อน

ผ่าออกเถอะคุณหมอแนะนำเลยเพราะถ้าปล่อยไว้เนี่ยค่ะ
จากก้อนเล็กมันจะไหลไปอุดตันท่อน้ำดี
แล้วทำให้ตับอักเสบอันนี้แหละจะเรื่องใหญ่แล้วเป็นอันตราย

เจอก้อนนิ้วใหญ่ประมาณสามเซนติเมตรหนึ่งก้อน
ยังไม่หมดนะมีก้อนเล็กอีกสี่ก้อน
รวมแล้วผ่าออกมาถึงห้าก้อนครับ
คือคุณหมอบอกว่าสันนิษฐานว่าเกิดจาก
ตะกอนของคอเลสเตอรอลอะค่ะของมันค่ะ
แล้วก็อาจจะมีสารที่อยู่ใน
สารที่มันอยู่ในถุงในน้ำดีเองตกตะกอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทางที่

เขาบอกว่าถ้าเรายิ่งทานของมัน
มันจะเกิดอาการแบบมากเป็นปกติก็เป็น
ที่คุณหมอบอกอะค่ะ ของมันของทอด
เนี่ยค่ะ แล้วมันจะปวดร้าวไปที่หลัง เวลามันจุกเสียดเนี่ย
หลังมื้ออาหารเนี่ยจุกเสียดแล้วปวดร้าวไปที่หลัง บางคนปวดหลังตลอดเรื้อรังก็ ก็ไม่รู้ว่า อ่าเป็นโรคนี้อะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าเป็นอย่างอื่น นี่แหละครับ
สบการณ์ตรงของคนที่ผ่าตัดนิ้วออกมาแล้วอย่า ลืมนะคุณผู้ชมกิน ของกะอะไรนะพวกกะทิ ค่ะ เออมัน
มันน่ะทอดของ มันๆทอดๆแบบนี้เนี่ยมีความเสี่ยงจะเป็นแบบคุณปุ๊กได้นะฮะ ใช่ค่ะดูแลเรื่องอาหารการกินด้วย